พาดข่าวใหญ่กันเลยนะคะพิงกี้นะคะนางเอกของเรา
ส่อแววเตียงหักซะละ งานแต่งงานสามร้อยล้านนะเขาว่า
แน่นอนสิโอ้โหสามีเศรษฐีนี่คะหนุ่มเมืองพัทยาครับ
หลังจากที่มีคนเมาส์กันแซ่ดนะไปให้ทั่วเลยว่า
นางเอกสาวนะตาคมพิงกี้เนี่ยนะมีอันจะต้องแยกทางกับสามีไฮโซ
หมื่นล้านเนี่ยที่ชื่อคุณเพชรอิทธิเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นทายาทของเจ้าของที่ดินย่านพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีคนสังเกตว่าจากที่นางเอกสาวของเราเนี่ย
ถอดแหวน ถอดแหวนนิ้วนางทางด้านซ้ายออกไปแล้ว นะคะ
ว่างเปล่าไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังลือกันอีกด้วยนะว่าขณะนี้
นางเอกสาวเนี่ยได้เก็บเสื้อผ้าหอบไปอยู่กับพ่อแม่ละ เออ อืม
ก็เอางี้เลยวันที่สิบตุลานี้นะมีผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อนางเอกพิงกี้นะ
เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงกันเลยทีเดียวนะคะว่าเตียงหักรักสลายจริงไหม อืม
เราพยายามโทรหลายครั้งมากแต่ผลปรากฏว่าไม่มีการรับสายเลยค่ะ อืม
จึงติดต่อไปยังแม่อ้อย แม่อ้อยแม่ของพิงกี้นี่แหละ
ครับ ชัยเดชนี่แหละนะคะซึ่งก็ได้คำตอบว่าเรื่องของพิงกี้กับเพชรเนี่ยแม่ไม่อยากยุ่ง อืม
เรื่องนี้แม่อ้อยจะไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งแม่ไม่ยุ่ง แม่จะไม่ยุ่ง
เอาเป็นว่ารอฟังจากปากกันเองดีกว่าค่ะ นะส่วนที่มีข่าวว่าพิงกี้หอบเสื้อผ้ากลับมาอยู่ที่บ้านแม่ อืม
นางสริญญาก็ไม่ปฏิเสธเออเพียงแต่กล่าวว่าข่าวก็คือข่าวอะนะ อืม
ณตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นว่ารอสองคนพูดดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นปัดปัดไปซะปัดไปซะ

ความผิดหวังเกิดขึ้น
เพราะคุณเชื่อในคำพูดเหล่านั้น
แทนที่จะเชื่อในการกระทำวงเล็บด้วยนะ

ทุกสิ่งในชีวิตเป็นของชั่วคราว

ก็ขอให้สนุกกับความสุขกับสิ่งนั้น
แต่ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีก็ควร
อะไรไม่รู้จบแค่นี้ จบแค่นี้

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผลและมีเหตุ

เป็นเหตุให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
บางครั้งนำมาซึ่งความเจ็บปวด
บางครั้งก็นำมาซึ่งความหนักใจ

ก็เลยติดต่อไปถามเลย

ล่าสุดเนี่ยไฮโซเพชรก็
มีโพสต์คำคมเป็นภาษาอังกฤษมาด้วยนะ

ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยคำนะครับ
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยคำ

ไม่เคยถามความซื่อสัตย์

อยากจะถามคนที่พูดตรง

ก็ขอเป็น คนสุดท้าย ที่จะใ ห้ถ้อยคำ ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อย ถ้อยคำ

ฉันพอจะเดาได้ว่า

ถ้าพูดตรงแล้วรับได้ไหมในสิ่งที่พูด

แต่ว่าผู้ชายเขาเขียนต่อข้างล่างว่าอะไรนะขออะไร
กว่าเป็นคนสุดท้ายไม่รู้เลย

ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าข้อความข้างล่างเขียนอะไร
ขอเป็นคนสุดท้ายที่ให้ถ้อยความนะครับ

ก็จะขอพูดเป็นคนสุดท้ายเลย
ก็คือขอให้พูดกันไปก่อนกันแล้วกัน

รุปจากการวิเคราะห์ของคุณม้า
อยากให้คุณม้าวิเคราะห์สักนิดนึงว่า

แต่ว่าจากผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์ชีวิต
ขนาดนั้นเลยนะ คุณคิดว่ายังไงคู่นี้มีปัญหากันไหม

ไม่เหลือคืออะไรฮะไม่เหลืออะไรไม่เหลือแม้กระทั่งเสื้อสักตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านเขาอย่างนี้เหรอ?

คือทุกคนก็พยายามที่จะแบบว่าปัด

ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะรับได้ไหมล่ะ
แต่ไอ้ที่ที่ค่อนข้างจะแบบงงที่สุดคือคำพูดคำไหนว่าที่เวลา

แต่พิงกี้เราก็ติดต่อไม่ได้

ให้พี่กี้พูดเองก็แล้วกันก็ในลักษณะ

ก็จัดการพูดไปเองก็แล้วกัน

ที่เขาจะเป็นคนลงทุนสร้าง
ใช่ไหมฮะ ยังทำอยู่ไหม ทำไหมหรือยังไม่ทำ

นักแสดงทุกคนคุณโตโน่คุณนู้นคนนี้ก็หยุดการถ่ายทำไป

ยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่ามีโปรเจค ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วบ้างแล้วก็หยุดการถ่ายทำแล้วตอนนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไป

ก็รอต่อไปว่าจริงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอฟังดีกว่า

คุณแม่เดาเอาไม่เป็นไรหลังใหม่ค่ะ
แต่เชื่อไหมเพราะทุกครั้งมีใครเลิกกับใครนะ
จะต้องมีนักข่าวหรือสื่อโทรหา
พี่คนนี้ใช่ไหม

คนนี้ใช่ไหมที่พี่พูดในรายการข่าวใส่ไข่

ปูไปนานมากแล้วไงไอ้คนที่พี่พูดอยู่เนี่ย

ไม่ถึงคิวคนนี้โผล่ออกมาไง ยังอีก

แต่อันนี้มันไม่ใช่ผมก็บอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่

ดี๋ยวมีอีก เออพูดไปเดี๋ยวโทรมาอีกเดี๋ยวค่อยดูดิ เดี๋ยวโทร หามาอีกไม่ต้องโทรหาผมแล้วนะ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวก็โทรหา พี่หนุ่มอีก
เรื่องนี้ไม่โทรหาพี่หนุ่มกันบ้างเนี่ยฮะ
คุณหนุ่มพักยกแวบนึงนะคะ

เดตกันเลยทีเดียว อ่าน่ะสิชม ได้นอนไหมนั่นน่ะ
พู่อารยา คุณหนุ่มมาค่ะคุณหนุ่ม

ตอนนี้ตกเป็นประเด็นในกระแสสังคม

แล้วกันเรื่องของเรื่องก็คือ

แต่ตอนนี้เนี่ยนานมาทีก็เลยมีลงรูปลูกชาย

อย่างแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยนะ
กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ยเขาก็เลยได้เข้ามาในคอมเมนต์
ก็บอกว่าเลี้ยงลูกสนุกไหมคะพี่ชม
ชมก็บอกว่าคือตัดขาดโลกไปเลย
หนุกไหมล่ะ เออตัดขาโลไปเลยหนุกไหมล่ะ ตูไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้น่า
แฮชแท็กแม่ควรนอนนะ
แม่ควรนอนแม่ก็อยากนอนหนูว่า ใช่แฮชแท็ก
กลับไปไม่มีการนอน
สั้นแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ
เพชรมาแล้วก็เรียกว่าหนักหน่วงกันมากเลยทีเดียว
นี่จะบอกว่านางนะเลี้ยงลูกเป็นเรื่องเป็นราวมาก

เลี้ยงลูกเป็นเรื่องเวลาคือกลางวันนี้คือกลางคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนนะ

บอกว่าตีสามแป๊บนึงเอาอีกแล้วจะกินนมอีกแล้ว ใช่
ใช่คือแบบว่าสุดลิสุดเด็ดมาก
โอ้โหนางเลี้ยงแบบว่าสุดอะต้องยอมรับเลยฉันเห็นสภาพแล้วไม่น่าเชื่อ

ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ น่ารักมาก โอ เคนะครับ

คุณพ่อของคุณแจซอนคุณหนึ่งนึกคิดนะฮะบอกว่าโอ้โหตอนนี้จุกอกมากนะครับ
ว่าอย่างนั้นนะฮะคือตกเป็นกระแสร้อนมากนะครับในโลกโซเชียลนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะสำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวกุญแจซอปานทอทองนะครับ
หลังจากมีข่าวมานะครับบอกว่า
ออกจากบ้านไปแล้วนะครับพร้อมกับแฟนหนุ่มทหารอากาศ

โดยที่ไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวมาเลยนาน แปด เดือนคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีภาพคู่กับแฟนหนุ่มซึ่งในภาพดังกล่าว
แล้วก็เรียกผิดหูผิดตาเลยจนถูกมองว่าเธอท้องอยู่
ทางบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้มีการติดต่อไปยังคุณหนึ่งนึกคิดบุญทองนะฮะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของกุญแจซอนนี่แหละนะครับ
โดยคุณหนึ่งได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าทุกอย่างเป็นความจริง
ตามที่ภรรยาของตนเองเนี่ยได้มีการออกมาพูดก่อนหน้านี้
ซึ่งตนเองก็เพิ่งจะทราบเหมือนกัน
ตอนที่มีข่าวลือออกมาตนก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าตนเองไม่ได้เจอหน้าลูกมาแปดเดือนแล้ว
คือติดต่อไปทุกช่องทางแต่เขาไม่ตอบอะไรกลับมาเลย
พยายามถามคนสนิทนะครับเขาก็บอกเขาก็บอกเขาก็ไม่บอกกันนะฮะปิดบังกันนะครับ
ทีนี้มันหลุดออกมาเพราะว่าคุณนัท
เขาเป็นคนโพสต์รูปซอนในไอจี
เพื่อนเขาก็ไปคอมเมนต์ว่าท้องแก่ใกล้คลอดหรือยัง
ก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมา อืม

ซึ่งคุณพ่อนึกคิดเองก็ยังได้มีการบอกอีกนะครับว่า

ถามว่าผิดหวังไหมก็แน่นอนนะครับ

เลี้ยงลูกได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้จริง
ถือว่าเป็นเรื่องของบุญกรรมกันแล้วกันนะฮะ

จะไปโทษคนนั้นคนนี้ผมไม่โทษอยู่แล้ว
มันเป็นชะตากรรมของซอนเขาด้วยนะครับ
เรารักกันเขาเขารักกันเราจะทำยังไง
ก็มันก็คงช่วยอะไรไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องของเขานะฮะ
ถ้าถามว่าเข้ามาขอโทษก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ
ด้วยเหตุผลเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้
เพราะตอนนี้เนี่ยยังนึกไม่ออกยังไม่กล้าพูดอะไรนะฮะ

แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไง
ก็ให้เขาคุยกันสองคนแล้วก็ให้เขาคิดได้
แล้วให้เขาแถลงเองดีกว่านะอย่าฟังความข้างเดียวเลย
คนเราก็มีเหตุผลกันแล้วโตกันแล้วนะครับ
ฝ่ายชายเองเขาก็อายุสามสิบกว่าแล้วด้วยไม่ใช่เด็กนะฮะ

ก็ไม่น่ามาทำแบบนี้เลยมันไม่แมนนะครับ
ควรจะให้เกียรติซอนหน่อยนะครับให้เกียรติครอบครัวนิดนึง
แต่ผู้ชายเขาก็น่าจะรู้ดีนะอายุก็สามสิบกว่าแล้ว นะครับ
อันนี้คือในมุมของหัวอกพ่อแม่ที่เขาพูดนะฮะ

บอกว่าตอนที่พาไปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการพากันไปนะฮะ
คุณผู้ชายเนี่ยพาน้องกุญแจซอนเนี่ย

ไปยกเลิกเลยนะตอนนั้นลูกน่าจะท้องแล้วนะครับ
แล้วเรื่องยกเลิกสัญญาเนี่ยตนเพิ่งมารู้ที่หลังเหมือนกัน

ก็ต้องขอโทษแฟนคลับแล้วก็ประชาชนแทนลูกสาวด้วย

ล่าสุดนะฮะทางผู้สื่อข่าวได้ต่อไปทางคุณแม่มือใหม่นะครับ
ดาราสาวสวยจากช่องเจ็ดคือกูจาซอนนี่แหละนะครับ
โดยคุณยาซอนเผยสั้นนะครับบอกว่ากำหนดคลอดยังไม่รู้ค่ะ
เรื่องข่าวไม่เครียดตอนนี้หนูโอเค
ตอนนี้ต้องศึกษาเตรียมตัวเป็นแม่อยู่
ขอดูพักก่อนเนอะแล้วค่อยคุยกัน

คือผมวันก่อนผมได้โทรศัพท์คุยกับทางคุณหนึ่งนึกคิด
คุณหนึ่งบอกหนุ่มเอางี้ละกันนะ

เพราะพี่คิดถึงแต่เนี่ยหายไปแปดเดือนแล้ว

มันทรมานมากผมว่าฝ่ายชายควรจะต้อง
ต้องชัดเจนกว่านี้คือคุณนั่นลูกเขาอะ

ผมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องแก้ให้ได้
แต่ถ้าคุณทิ้งไว้แบบนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรดี
ประชาชนยิ่งรับไม่ได้เพราะนี่คนไทย

กูก็ถิ่มตกเครื่องบินมาไม่รู้ สวัสดีครับ เออนั่นสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดู